มีเรื่องราวของกลุ่มคนที่อยากจะเลือกตั้ง
นัดชุมนุมกันทุกวันเสาร์นะคะ

ติดกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
ก็มีหนึ่งในอดีต

คือถ้าคนในพักการเมืองไปร่วมด้วยเนี่ยนะ
การชุมนุมเขาก็จะถูกตีความหมายเหมือนกันนะ
คือก่อนหน้านี้กลุ่มนักศึกษาที่เขามีการชุมนุม

เขาก็เรียกร้องบอกว่าทางฝ่ายการเมือง
ออกมาร่วมเรียกร้องกับพวกเขาหน่อยได้ไหม
อยากให้ทุกพักทุกฝ่ายที่มีความคิดความเห็น

ทางพักเพื่อไทยเองบอกแบบนี้บอกว่า

ถ้าทางพักการเมืองออกไปร่วมเรียกร้อง
เดี๋ยวพลังการเรียกร้องของนักศึกษาจะไม่บริสุทธิ์

เดี๋ยวหาว่ามีพักการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้อง

ก็เลยยังไม่มาปฏิเสธที่จะมา
แต่ปรากฏเมื่อวานนี้ในวัฒนาเมืองสุข

ถือว่าเป็นหนึ่งในหลายคนนะคะ
ที่เป็นบุคคลสำคัญ
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งเรื่องการเมืองนี่แหละ
กิจกรรมการเรียกร้องครั้งนี้ก็จัดขึ้นตามรถแมพ
ภายใต้ชื่อว่าปากปราศัยน้ำใจเชื่อดผลิตการ

มีประชาชนสนับสนุนเดินทางมาร่วมอย่างต่อเนื่องนะคะ
ภายในงานก็มีแซนดี้รูปรถถังพร้อมกับขวานสามเล่ม
ก็มีการเรียกว่าเปรียบเทียบประเด็นหลายประเด็นด้วยนะคะ
รวมถึงหุ่นสีเขียวใบหน้าเป็นหีบเลือกตั้ง
ขณะที่แขนซ้ายสวมนาฬิกาสามเรือน
ก็มาตั้งให้ผู้สนับสนุนร่วมถ่ายรูป
มีการประสัยของนักศึกษาสลับกับการเล่นดนตรี
แล้วก็มีหน้ากากนะเราก็รู้ว่าเป็นหน้ากากหน้าใคร
ก็มีความหมายนะมีนัยยะในการใส่หน้ากากมาครั้งนี้
การปราศัยก็มีขึ้นนะคะโดยนายศิรวัตรเสรีศิรวิทย์เสรีที่วัดหรือจ่านิวนี่แหละขึ้นปราศัย
แล้วก็บอกว่าอยากจะให้มีการเลือกตั้ง
โดยปราศัยโจมตีการเลือกเลือกตั้งของรัฐบาล
เลือกไปก็ได้รัฐบาลแบบเดิม จึงตั้งคำถามว่าจะอยู่เช่นนี้ต่อไปอย่างไร
ช่วงหนึ่งของการประสัยมีไฮไลท์อย่างที่บอกไปก็คือมีการแจกหน้ากากนี่นะคะ
ให้กับผู้ที่สนับสนุนแล้วก็ประกาศเจตนารมณ์ว่าจะต้องเลือกตั้งให้ได้นะคะ
ภายในปีนี้ตามที่รัฐบาลได้ประกาศเอาไว้
ก่อนกิจกรรมจะเริ่มขึ้นนายวัฒนาเมืองสุขแก่นำพักเพื่อไทย
ก็เดินทางมาให้กำลังใจกลุ่มนักศึกษาแสดงตัวเป็นแนวร่วม
เรียกร้องให้มีการเลือกตั้งด้วย โดยไม่กลัวจะถูกมองว่าอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวนะคะ
เพราะว่าถือว่าเป็นคนหนึ่งที่มีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้ง
แล้วก็ยอมรับว่าได้เดินทางไปพบกับนายทักษิณชินวัฒน์
แต่ไม่ได้พูดคุยถึงประเด็นการเมืองรวมถึงความชัดเจนของตัวบุคคลที่จะนำพักเพื่อไทยด้วย
อันนี้ก็ ยังเป็นประเด็นที่ต้องรอความชัดเจนนะคะ
การชูสามนิ้วของหน้ากากก็มีความหมายนะว่าหนึ่งคือต้องเลือกตั้งในปีนี้นะคะ
แล้วก็เป็นการเรียกร้องประชาธิปไตยนะคะก็มีความหมายของการแสดงออกของเขา
ว่านายวัฒนาก็ค่อนข้างจะให้สัมภาษณ์แบบดุเดือดเหมือนกันนะฮะเรื่องของพลังบริสุทธิ์พลังนักศึกษาเนี่ยนะครับ